ดูเรื่องโควิดสิบเก้าก่อนนะครับเป็นเรื่องที่สำคัญของพวกเราในช่วงเวลานี้

ตัวเลขวันนี้นะครับแพทย์หญิงอภิสมัยศรีรังสรรค์ผู้ช่วยโฆษกสบค คุณหมอเบิร์ตที่แถลงนะครับ
สถานการณ์โควิดสิบเก้าวันนี้เนี่ย พบผู้ติดเชื้อรายใหม่ สองพันสิบสอง ราย
โดยแบ่งเป็นผู้ติดเชื้อในประเทศ สองพันหนึ่ง ราย ติดเชื้อจากต่างประเทศ สิบเอ็ด ราย
ทำให้มียอดผู้ป่วยสะสมณขณะนี้ หกหมื่นหนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเก้า ราย
มีผู้ป่วยโควิดสิบเก้าที่รักษาหายแล้วนะครับวันนี้แปดร้อยห้าสิบเอ็ดรายนะครับ
แล้วก็มียอดผู้เสียชีวิตวันนี้วันนี้สิบห้าศพนะฮะ
เป็นวันที่สองนะครับที่มีสิบห้าศพนะครับ
วันนี้เป็นชาย สิบเอ็ด หญิง สี่ รวมยอดผู้เสียชีวิตสะสมโควิด สิบเก้า ในไทยณขณะนี้
ตั้งแต่ระบาดระลอกแรกนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดศพนะครับ
ตอนนี้มีผู้ที่ยังต้องอยู่ในโรงพยาบาลรักษาอาการโควิด สิบเก้า สองหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยสิบเก้า รายนะครับ
เป็นผู้ป่วยอาการหนัก หกร้อยเก้าสิบห้า ราย และต้องใส่ท่อช่วยหายใจอยู่ทั้งหมด หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ราย

และผู้เสียชีวิตจากโควิดสิบเก้า
ดูที่กราฟหน้าจอนะครับเรา
รวบรวมตั้งแต่หนึ่งเมษายนต้นเดือนที่ผ่านมา ค่ะ
ช่วงโควิดสิบเก้าระลอกสามเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
จะเห็นว่าตัวเลขแตะหลักสองพันเนี่ย

ก็จากวันละสองคนสามคนไปเจ็ด

สิบเอ็ด คนและ สิบห้า คน สองวันแล้ว คือช่วงที่พันกว่าๆเราก็ใจหาย
วิตกกังวลนี่แตะสองพันมาหลายวันแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ส่วนผู้ที่เสียชีวิต
แล้วก็ติดเชื้อก่อนเสียชีวิตเนี่ยพบว่ามีหนึ่งคนนะครับ รอคิวตรวจอยู่สามวันแล้วก็เสียชีวิตก่อนนะฮะ
จากการรายงานวันนี้นะครับ บางรายเนี่ยคือ ยังไม่ทราบว่าตัวเองติดเชื้อโควิด สิบเก้า และเสียชีวิตก็มีนะครับ
ส่วนการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ตัวเลขจากการฉีดเมื่อวานนี้ที่สบควันนี้ได้แจ้งรายงานนะครับ
เข็มแรกเนี่ยเมื่อวานนี้ฉีดไป สองหมื่นหกพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง ราย เข็มที่สอง สองหมื่นหกพันหนึ่งร้อยเก้า ราย
รวมคนไทยฉีดวัคซีนโควิดสิบเก้าไปแล้วณขณะนี้หนึ่งล้านสองแสนเข็มนะฮะ ค่ะ
นี่นะคะเรื่องของวัคซีนสำคัญนะคะในเวลานี้เนี่ยมีการพูดถึงวัคซีนต้านโควิด สิบเก้า สองมุม
ร้อยละเจ็ดสิบเหมือนที่ท่านนายกรัฐมนตรีบอกแต่ว่าอีกมุมนึงอะค่ะ
คนก็กังวลใจเกี่ยวกับเรื่องของผลข้างเคียงหลังจากการฉีดวัคซีนต้านโควิด สิบเก้า มาดูเรื่องของวัคซีนก่อนนะคะ
คือนายกรัฐมนตรีได้มีการหารือกับหอการค้าไทยนะคะ
โดยจะมีการกระจายวัคซีนให้ครอบคลุมทั่วประเทศ
ภายในสิ้นปีนี้หนึ่งร้อยล้านโดสตามที่ตั้งเป้าไว้ค่ะ
ซึ่งได้มีการเลือกสถานที่ที่จะเป็นสถานที่ในการกระจายวัคซีน

นายสนั่นอังอุบลกุลประธานกรรมการหอการค้าไทย
บอกว่าตอนนี้มีแผนแล้วนะคะเตรียมความพร้อม
ซึ่งแผนนี้ก็ผ่านความเห็นชอบจากพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
กระจายวัคซีน หนึ่งร้อย ล้านโดสให้กับประชาชนภายในสิ้นปีนี้

เป็นศูนย์การค้าสำนักงานขนาดใหญ่สถานีบริการน้ำมัน
ลักษณะประมาณนี้ค่ะจะใช้เป็นสถานที่ในการฉีดวัคซีนให้กับประชาชนนะคะ
ส่วนในต่างจังหวัดก็จะมีการใช้ร้านค้าปลีกสองร้อยแห่งทั่วประเทศ
คือพร้อมดำเนินการเลยนะคะในเดือนมิถุนายนนี้
คาดว่าจะสามารถรองรับการฉีดวัคซีนได้วันละ สองหมื่น คน
อืม ก็อยากจะให้เป็นไปตามเป้าที่รัฐบาลกำหนดไว้
ก็คือร้อยละเจ็ดสิบของประชากรทั้งหมดนะคะหรือประมาณห้าสิบล้านคน
ก็คือจะใช้วัคซีนหนึ่งร้อยล้านโดสภายในสิ้นปีนี้
ระดมแนวคิดความคิดเห็นเพื่อที่จะฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า ระลอกสาม
ประธานกลุ่มบริษัทบีกริมบริษัทด้านพลังงานก็บอกว่า
ตอนนี้ค่ะได้มีการติดต่อขอวัคซีนของไฟเซอร์นะคะ
ฉีดให้กับบุคลากรทางการแพทย์ของไทย
คาดว่าภายในหนึ่งถึงสองเดือนนี้แหละจะได้มาจำนวนนึง
ส่วนข้อเรียกร้องที่อยากส่งไปถึงรัฐบาลในเวลานี้ก็คือ
ข้อเสนอให้รัฐบาลทำงานร่วมกับเอกชนเนี่ยค่ะ
การทำงานร่วมกันในลักษณะนี้จะเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพ
ทั้งการจัดหาเตียงให้กับผู้ป่วยทั้งการกระจายวัคซีนให้กับประชาชนคนไทยนะคะ แต่เขาบอกว่า
มิถุนาเขาน่าจะได้จากไฟเซอร์นะครับเพราะนั้นผมก็ขอเขาแล้วนะว่าขอแบ่งให้เราบ้าง แล้วก็มีโซสหนึ่งนะที่คิดว่าจะได้จากไฟเซอร์นะถ้าได้นะแล้วก็จะบอกฝ่ายรัฐบาลนะครับ แล้วผมก็เป็นกรรมการสภากาชาด
แล้วที่นั้นก็มีความต้องการสูงแล้วก็มีสองโรงพยาบาล
วันนี้ก็คงต้องเข้าใจรัฐบาลก็คงเข้าใจ
ว่าหมอก็เก่งเรื่องโรคเรื่องไวรัสนะครับ แต่ไม่เก่งเรื่องการ
กระจายสินค้า ไม่เก่งเรื่องการหาวิธีการนะที่จะมีจำนวนคนเป็นล้านล้านคนนะครับ
ได้สิ่งที่ควรได้นะครับ
ก็เป็นลักษณะที่เสนอให้รัฐบาลทำงานร่วมกับภาคเอกชนให้มากยิ่งขึ้นนะคะ
คือก่อนหน้านี้สมาคมหอการค้าไทยมีแนวคิด
อยากจะให้บริษัทเอกชนนะคะลงทะเบียนซื้อวัคซีนทางเลือก
แล้วก็ไปฉีดวัคซีนฟรีให้กับพนักงานของบริษัทตัวเอง
เหมือนกับเป็นลักษณะของสวัสดิการให้กับพนักงานนะคะครับ
ล่าสุดเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาสมาคมหอการค้าไทยได้เปิดเผยถึงแถลงการบอกว่า
รัฐบาลได้แสดงความขอบคุณที่หอการค้าไทยและภาคเอกชนต้องการที่จะแบ่งเบาภาระรัฐบาลเสนอตัวจัดหาวัคซีน
แต่ตอนนี้วัคซีนที่ภาครัฐจัดหาไว้เพียงพอต่อความต้องการนะคะ
ภาครัฐจะเร่งนำเข้าวัคซีนให้เร็วขึ้น โดยที่ภาคเอกชนไม่จำเป็นต้องจัดหาเพิ่มค่ะนี่นะคะ
ส่วนข้อมูลที่บริษัทลงทะเบียนไปก่อนหน้านี้สมาคมหอการค้าไทยจะส่งต่อไปภาครัฐ
เพื่อใช้ประกอบการตัดสินใจในการจัดสรรวัคซีนเพื่อให้สอดคล้องกับความต้องการค่ะ
คือถ้าฟังตรงนี้เนี่ยนั่นเท่ากับว่าวัคซีนทั้งหมดเนี่ย
รัฐบาลยืนยันว่าจัดหามาได้แล้วอย่างเพียงพอ

ก็คงจะทยอยทยอยมาส่วนภาคเอกชนเข้ามาร่วมในตอนนี้ก็จะเป็นลักษณะของการกระจายสถานที่ในการฉีดวัคซีน

แล้วจะไปฉีดที่ไหนอย่างไรการบริหารจัดการจำนวนคนอันนี้ค่ะภาคเอกชนจะเข้ามาช่วย
เกิดภูมิคุ้มกันหมู่เร็วที่สุดเท่าไหร่เราก็สบายใจกันได้มากขึ้นเร็วเท่านั้นนะครับ

วันนี้รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขนายสาธิตปิตุเตชะพร้อมกับผู้บริหารของกระทรวงนะครับ
แถลงเรื่องการลงทะเบียนฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า สำหรับคนไทยทุกคนนะครับ
ท่านผู้ชมครับเตรียมพร้อมนะครับ เตรียมพร้อมในการลงทะเบียนนะฮะ
โดยลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันไลน์นะครับที่ชื่อว่าหมอพร้อม
ท่านเสิร์ชเข้าไปเนี่ยหาคำว่าหมอพร้อมเนี่ยเดี๋ยวเจอในไลน์เลยนะครับ
เป็น ไลน์ Official นายสาธิตบอกว่าที่ผ่านมาในระยะแรกนะครับ
มีเป้าหมายในการฉีดวัคซีนให้กับบุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุขเจ้าหน้าที่ด่านหน้า
เจ้าหน้าที่ที่มีโอกาสในการสัมผัสผู้ป่วยภาครัฐภาคเอกชนเนี่ย
รวมแล้ว สามจุดแปด ล้านคนตั้งแต่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาขณะนี้
ฉีดไปได้หนึ่งล้านสองแสนโดสครอบคลุมเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัด
ผู้รับวัคซีนเข็มแรกเนี่ยรับไปแล้วกว่าหนึ่งล้านคน
และรับวัคซีนครบสองเข็มไปอีกสองแสนกว่าคน
แต่มันก็ยังน้อยสำหรับประชากรโดยทั่วไปแต่ที่เราได้มาในล็อตแรก
ก็ต้องฉีดให้กับกลุ่มเสี่ยงก่อนนะครับ เดี๋ยวลงทะเบียนเนี่ย
พฤษภาคมนี้เปิดให้ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันไลน์
เขาก็จะทำเป็นในส่วนของระยะระยะไปนะฮะ
เริ่มฉีดตั้งแต่มิถุนายนให้กับกลุ่มผู้สูงอายุหกสิบปีขึ้นไป
และผู้มีโรคประจำตัวเจ็ดกลุ่มโรครวมแล้วจะฉีดได้ สิบหกล้านคนในช่วงนี้
กลุ่มที่มีโรคประจำตัวเจ็ดโรคก็คือทางเดินหายใจเรื้อรังรุนแรง
โรคหัวใจและหลอดเลือดโรคไตวายเรื้อรังโรคหลอดเลือดสมอง
มะเร็งเบาหวานและโรคอ้วนนะครับ
แล้วจะเปิดให้ลงทะเบียนรับวัคซีนเนี่ย
จะจัดลำดับนัดหมายผ่านไลน์หมอพร้อมนะครับ
ก็จะเปิดตั้งแต่หนึ่งพฤษภาคมนี้หรือท่านไม่สะดวกทางไลน์เนี่ย
ท่านไปที่โรงพยาบาลใกล้บ้านที่มีประวัติการรักษา
โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลก็ได้อสมในพื้นที่ก็ได้
เริ่มฉีดตั้งแต่เจ็ดมิถุนายนไปถึงสามสิบเอ็ดกรกฎาคมนะครับ
หมายเดือนมิถุนายนจะฉีดให้ได้หกล้านคน
เดือนกรกฎาคมเนี่ยจะฉีดให้ได้สิบล้านคน
เพื่อลดความรุนแรงของโรคในกลุ่มเสี่ยงชีวิตสูงนะครับ
ระยะที่สามหลังจากนั้นจะฉีดให้กับประชาชนที่มีอายุ สิบแปดถึงห้าสิบเก้า ปีนะครับ
ช่วงนี้เนี่ยจะฉีดให้อีกสามสิบเอ็ดล้านคน
ตรงนี้ก็เพื่อฟื้นฟูและขับเคลื่อนเศรษฐกิจด้วยนะครับ
จะให้เริ่มลงทะเบียนตั้งแต่หนึ่งกรกฎาคมแล้วจะเริ่มฉีดสิงหาคมนะฮะ
หมอพร้อมเนี่ยจะลงทะเบียนเป็น step step ไปนะครับตามกลุ่มต่างๆนะครับ

กระทรวงสาธารณสุขมีหน่วยบริการฉีดวัคซีนตอนนี้ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบสาม แห่งนะครับ
ให้บริการฉีดได้ถึงวันละสามแสนคนหรือประมาณเดือนละสิบล้านคนนะครับ
และจะร่วมมือกับภาคเอกชนด้วยในการเร่งฉีดนะครับ
เดี๋ยวฟังเสียงรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขหน่อยนะฮะ
ผมย้ำนะครับว่าในการลงทะเบียนเพื่อฉีดวัคซีนใน สิบหก ใน สอง เดือนนี้นะครับ
ก็คือใน เดือนมิถุนาและกรกฎาคมนี้เนี่ย
ใน สิบหก ล้านอาจจะมีสภาพปัญหาอยู่บ้างนะครับ
ประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ
ก็ต้องขอ ขออนุญาตกับพี่น้องประชาชนคนไทยว่า
ใน ห้าเปอร์เซ็นต์ นี้อาจจะเป็นปัญหาแต่ว่าไม่ใช่ไม่ใช่ส่วนใหญ่นะครับผม
คือที่ พูดง่ายคนไปหาหมอในคลินิกซึ่งไม่มีข้อมูลเข้ามาในระบบส่วนหนึ่ง
ตั้งเป้าฉีดให้ได้เดือนหนึ่งก็หลายล้านคนนะฮะ
เดี๋ยวจะมีองค์การเพศรัชกรรมมาดูแลกระจายวัคซีนให้ทั่วถึงด้วยนะครับ
นายแพทย์โสพลเอี่ยมสุริถาวรรองอธิบดีกรมควบคุมโรค
บอกว่ากรมควบคุมโรคได้ออกคู่มือแนวทางการบริหารจัดการวัคซีน
ให้ครอบคลุมตั้งแต่ต้นทางถึงปลายทางแล้วนะครับ
เรื่องการจัดหาวัสดุอุปกรณ์ที่จำเป็นในการฉีดด้วยนะครับ
เพื่อที่จะทำให้ฉีดได้อย่างครอบคลุมแล้วก็รวดเร็วที่สุดนะครับ
การรับวัคซีนอย่างน้อยหนึ่งเข็มเนี่ยมีประสิทธิภาพ
ป้องกันโควิดสิบเก้าได้อย่างน้อยก็ร้อยละ
และลดโอกาสการแพร่เชื้อได้ถึงร้อยละห้าสิบนะฮะ
เมื่อฉีดครบสองเข็มก็ถือว่าครบถ้วนสำหรับแต่ละท่านนะฮะ
ทีนี้ค่ะเดี๋ยวจะมาคลี่ให้คุณผู้ชมเห็นภาพชัด
อย่างที่รัฐบาลบอกว่าตั้งเป้าเอาไว้นะคะ
ว่าจะฉีดวัคซีนให้กับประชาชนคนไทยให้ได้
ร้อยละเจ็ดสิบของจำนวนประชากรทั้งหมด

ใช้วัคซีนหนึ่งร้อยล้านโดสภายในสิ้นปีนี้
และรัฐบาลยืนยันว่าจัดหาวัคซีนได้เพียงพอแน่นอน